ไปเลยค่ะหานุมานกองปราบ
ครบมือแล้วบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่บอกว่าเป็นบ้านที่จะต้องเข้าไปตรวจค้น
เพราะการค้นครั้งนี้มาจากผู้เสียหายจำนวนมาก
ถูกหลอกให้ไปลักษณะเหมือนจองรถป้ายแดง
ให้เงินตอบแทนแล้วเขาเอารถขายไปฝั่งเพื่อนบ้านเลยค่ะ
คุณผู้ชมลองไปดูนาทีที่ทางด้านของฮานุมานกองปราบไปค่ะ
ฏิบัติการใหญ่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในบ้านไม่เห็นคนครับ อ่าเจ้าเจ้าตัวยืนอยู่หน้าบ้านครับ เจรัตครับเจรัต มานี่ครับมานี่
ขวามีห้องน้ำนะ

ความร่วมมือ

แล้วมาเนี่ยอย่างที่บอกอาวุธเนี่ยครบมาเลยนะคะ

เป็นปฏิบัติการพิเศษนะคะ
มาค้นที่บ้านหลังนี้ตรงนี้จริงแล้วเขาไปตามค้นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศ
กวาดล้างจับกลุ่ม ยี่สิบสาม ผู้ต้องหา
มันเป็นขบวนการหลอกดาวน์รถใหม่ป้ายแดงค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนำรถส่งขายต่อที่ประเทศเพื่อนบ้าน

คือเนี่ยเจ๊รัฐเนี่ยถือว่าเป็นโอ้โหตัวการใหญ่เลยนะ

นายทุนที่ว่าจ้างชาวบ้านและชาวบ้านเขาร้อนเงิน
คุณคือชาวบ้านเขาเดือดร้อนไม่มีเงินใช้
ชาวบ้านร้อนเงินมีนายทุนอย่างเจ๊รัฐเนี่ย
จ้างชาวบ้านให้ไปติดต่อหลอกดาวน์รถป้ายแดง

มาให้เจ๊รัฐกับขบวนการเชิดส่งตามประเทศเพื่อนบ้าน
ชาวบ้านก็ต้องตกเป็นทั้งเหยื่อตกเป็นทั้งผู้ต้องหา

ทีนี้เนี่ยเป้าหมายเนี่ยบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าเมื่อสักครู่ที่เจ้าหน้าที่อยู่ด้านหน้า
เขาก็ตะโกนเรียกก่อนให้เจ๊รัฐออกมา
เจ๊รัฐเนี่ยชื่อจริงนางรัตนาพรภูผากัมปนาศนะคะ
ซึ่งเขามีฉายาเลยเป็นเจรัตแม่สอด
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
โอ้โหคุณบ้านหลังใหญ่มากในพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาเรื่องของร่วมกันช่อโกงแล้วก็เป็นอ้างยี่ซ่องโจรค่ะ
ก็อย่างที่บอกคุณบุ๊คบอกไปว่าเจ๊แกนี่แหละเป็นตัวการหลักสำคัญเลย
ขายฝั่งเพื่อนบ้านก็คือที่ฝั่งเมียนมา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือคนที่เดือดร้อนก็คือชาวบ้าน
ภาพรวมการปฏิบัติงานทั้งหมดเอาจริงแหละ
คือตำรวจบอกว่าสามารถจับเครือข่ายร่วมกระบวนการได้
มีทั้งหมดสิบห้ารายอีกสิบห้ารายนะคะ

เงินค่าตอบแทน สี่ห้าแสนบาท
สุดท้ายต้องมาผ่อนจ่ายค่ารถเป็นล้านรถก็ไม่ได้

ตกเป็นทั้งเหยื่อแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยเลยนะครับ